เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับความง่วงเหมือนกัน

แต่ว่ากรณีนี้สิคะมาง่วงผิดที่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ

อยู่ท้ายกระบะแล้วก็นั่งตรงที่มันเป็นขอบริมด้วยอะค่ะ
เนี่ยกลัวเหลือเกินว่าเดี๋ยวจะสับปะงกลงไปแล้วหัวคำมัมลงไปที่พื้นนะคะ
คือถ้ามาอีกฝั่งนึงนะ

อีกคนนึงนี่ยังมีสติดีอยู่ยังตื่นอยู่

ระยะคำถามคือไม่เรียกเพื่อนเลย

คงจะดูทันถ้าหากว่าเพื่อนสับปะงกฟัง

ตีเข่าหน่อยปลุกตื่นได้แล้วเพื่อน ยังไม่ตื่น

คงทำงานหนักกันแหละคุณผู้ชม
แต่แบบนี้เราเห็นก็แอบเป็นห่วงไงคะก็เลยอยากจะฝากแล้วกันนะ
ใครที่จะต้องเดินทางจะต้องมีการนั่งรถแบบนี้ระมัดระวังตัวเองกันด้วยถ้ารู้ว่าง่วงเนี่ย
ก็แอบงีบหลับได้นะแต่ขอให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยจะดีกว่า
จะบอกแบบนี้บางทีเนี่ยนะกลางคืนเนี่ยทำเป็นซ่า พอเช้ามา แล้ว ทำเป็นง่วง
แหมบางทีกลางคืนมันก็มีภารกิจที่ต้องทำ อ้าวหลายอย่าง ทำอะไร
บางคนทำอะไร คุณไม่รู้เขาทำอะไรคุณไม่รู้อะคุณเข้าไปดูในเฟซบุ๊กสิ
เขาทำอะไรเออ มีภารกิจหลายอย่าง เอ้า ทำอะไรครับ อย่างเช่น
เลี้ยงลูกนี้เอออย่างนี้ทำการบ้านทำงานอย่างนี้หลายสิ่งหลายอย่าง
คุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจคุณไม่รู้ไงเขาทำอะไรเขาถึงไปหา
มีงานมีการทำ นี่ทำจนหาหมอเลยเหรอ หมายถึงทำงานบ้านจนหา
คือเครียดมากใช่ไหมคุณหมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมอาจจะต้องแบบไปรักษาหาหมอให้ช่วยดูแลกินยากินอะไรไป
ในความคิดผมเป็นอย่างอื่นหมดแล้วล่ะ เอาเป็นว่าถ้านอนไม่พอก็นอนพักผ่อนให้พอมากขึ้น
ร่างกายก็จะได้ไม่อ่อนเพลีย ขอบคุณมากค่ะ รักและเป็นห่วงคุณนะ